เส้นนี้เลยที่ที่เกี่ยวคอเรารัดคอเราเนี่ยนะ

ขาดมันขาดแล้วเกี่ยวคอผมจนมันขาดแล้ว
คือแน่นอนว่ามันต้องมีคำถาม หลายท่านอาจจะมีคำถามในใจว่า
เอาก็บ่ายสอง พี่พี่มองไม่เห็นเหรอ ไม่เห็นหรอก

เพราะว่ารักษณะวิสัยทัศน์ตอนนั้นแดดก็ร้อน

พี่อุ๋ย เส้นมันบะคือจะเห็นอย่างเงี้ยมันอาจจะดูเหมือนใหญ่
แต่ความจริงผมว่าถ้ามองด้วยสายตาเวลาขี่รถเนี่ยมันใช่
พี่เวลาเราขับเราขับรถบนถนนเนี่ยเราต้องมองรถที่อยู่ข้างหน้า
มองรถรถยนต์รถจักรยานยนต์ว่าเราจะต้องไอ้นี่ไหม
ไม่มีใครขับรถแล้วไประวังสายไฟมันจะมาเกี่ยวคอนะครับพี่เนี่ย
แล้วมันล่วงลงมายังไงเนี่ยใช่ไหม
เคยขี่รถผ่านเส้นนี้ไหมฮะ เคยครับ

มันถนนโล่งถนนใหญ่ด้วยใช่ไหมสามเลนใช่ไหม

พอมาปุ๊บมันปึ้งนี่เข้าหมวกกันน็อกฟาดเปี้ยแล้วมันเข้านี่เลย

คือมันออกดำแล้วมันสีมันกลืนกับสภาพบรรยากาศ

เอาไปเอาไปให้พี่เอกพบเขาดู ว่ามันเป็นเส้นนี้ครับ อือหือ
หลังจากเกิดเหตุเขาก็พากันส่งโรงพยาบาล

โทรไปบอกกันตอนไหนฮะ
ตอนนั้นผมติดต่อเขาไม่ได้เพราะเขาเพิ่งไปธุระกลับมา
แล้วก็บอกโทรหาหลานให้หลานติดต่อให้
แล้วเขารู้เขาก็ตกใจก็ตามมาที่โรงพยาบาล ครับ ครับ
พอตามมาที่โรงพยาบาลเสร็จก็พอผมถึงมือหมอขึ้นห้อง
ขึ้นห้องไปแอดมิตรไปพักรักษาตัวเขาก็ผมก็ให้เขากับหลานไป
ไปโรงพักไปสอนอมมินบุรีไปแจ้งความเรื่องเรื่องนี้ครับ
ไปแจ้งความแทนหน่อยแบกท้องอุ้มท้องแปดเดือนไป

ไปถึงสอนอมีนบุรีเป็นยังไงฮะ
ก็ไม่คิดว่าจะได้เจอกับคำพูดที่แบบ
แฟนเราก็เจ็บใช่ไหมคะเราก็ต้องมาเจอกับคำพูดที่

ตอนนั้นเราเอาหลักฐานอะไรไปภาพถ่ายรูปถ่ายหรือว่า
ตอนนั้นทางสอนอมีนบุรีเขาไปสำรวจแล้วครับ

เขาบอกว่าเขาแจ้งให้แล้วแล้วเดี๋ยวตำรวจจะมาตรวจสอบที่เกิดเหตุ
แล้วก็พอผมมาโรงพยาบาลตำรวจเขาก็ไปไปที่เกิดเหตุไปถ่ายรูป
ตอนนั้นพลเมืองดีที่เขาช่วยผมเนี่ยเขาเก็บสายเคเบิ้ลหมดแล้ว
เขาไม่ได้อยู่บนถนนแล้วเพราะว่ากลัวจะเกิดซ้ำซ้อน
ใช่ไหมตรงนี้ที่เขามาเก็บรัดมาพันเอาไว้ก่อน
ปกติมันอยู่ตรงกลางเลยนั่นแหละ เพราะว่าเราขี่เลนกลางอะ ใช่ครับ มัน
พาดถนนเลยครับตอนที่ผมโดนพาดถนนเลย
คือหลักฐานมันก็มีพวกเนี้ยเนี่ยเห็นไหม ใช่ครับคือเส้นนี้เลย
แต่คุณบีบอกพอไปถึงโรงพักเจอร้อยเวรที่เข้าเวรทำหน้าที่อยู่

ก็บอกว่า คือมันไม่สามารถที่จะตรวจสอบสายอันนี้ ได้

ใช่ตรวจสอบไม่ได้ไม่สามารถรู้ว่ามันเป็นสายของบริษัทอะไร
ค่ะถ้าเขาเป็นอะไรไปก็คือต้องตายฟรีอย่างนี้ค่ะ

แต่ว่าเขาสื่อสาร สื่อสารออกมาแนวนั้น
แล้วสำหรับพวกผมคือว่าพวกผมเป็นแค่คนธรรมดาเนี่ย
ผมแค่ผมโดนอย่างนี้ผมต้องทำยังไงผมยังไม่รู้เลย
แค่ผมไปหาผมไปหาคุณที่สอนอคุณตำรวจคือว่าเราต้องการความช่วยเหลือ
แฟนผมกับหลานผมก็ไปตามเรื่องว่าจะเอาเรื่องกับเจ้าของสายเคเบิ้ลเนี่ยแบบไหน
เราจะต้องตามเรื่องแบบไหนเราต้องการความรู้แค่นั้นว่า
คุณจะประสานงานให้เราได้ยังไงเราจะตรวจสอบยังไง
ให้เราไปตรวจสอบที่ไหนอะไรยังไงแต่ว่าคำพูดที่เขาสื่อออกมา
คือว่าสายเคเบิ้ลนี้ มันมีหลายเจ้ามีเยอะมาก
ผมไปตรวจที่สดไปไปสำรวจที่เกิดเหตุแล้วโอ้มันมีเยอะมากเลย
เป็นก้อนมีไม่รู้กี่เจ้าต่อกี่เจ้าไม่สามารถตรวจสอบได้หรอก
แล้วก็มีคำพูดออกมาแบบว่าเหมือนกับว่า
เราที่เราโดนเนี่ยอาจจะต้องเจ็บฟรี
อาจจะต้องเป็นเจ็บฟรี ที่ที่เราโดนแผลขนาดนี้
ไม่สามารถที่จะเอาตรวจสอบได้ว่าเจ้าของคือใคร
คำพูดของเขาออกมาแนวนั้น คือว่าออกมา แบบลักษณะนั้น
แล้วก็แฟนผมก็ท้องอยู่แล้วหลานผมก็ไปด้วยก็ทำอะไรก็ไม่ถูกเลย
คือประมาณว่าไม่ตายก็โชคดีแล้ว

ถ้าตายก็ ตายฟรีเจ็บ ก็เจ็บฟรีก็ก็ ประมาณนั้น ประมาณนั้นเจ็บฟรี
คือช่วงช่วงที่ไปก็คือวันเกิดเหตุนั่นแหละสิบแปดพฤษภาคม ใช่ครับ

เขายุ่งมากหรือยังไงคือเขากำลังมีคนเยอะหรืออะไรยังไง
ไม่ค่ะคือไปเขาก็มาไอ้นี่เราอยู่แล้วเพราะว่าเขารู้ว่าเราต้องมาแจ้งความ
เพราะผมที่ที่ผมไปไปที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
มูลนิธิร่มทรายที่ก็พาผมช่วยช่วยเหลือผมเนี่ยไปโรงพยาบาลเนี่ย
เขา สื่อสารกับผมแล้วว่าตำรวจมาแล้วนะ เดี๋ยวตำรวจมาตรวจที่เกิดเหตุแล้ว
แล้วเขาก็จะมาเก็บหลักฐานเพราะวันวันที่เกิดเหตุวันนั้นน่ะ
พอตำรวจมาแล้วเขาก็เอามอเตอร์ไซค์คันเมื่อกี้นะครับเอาไปที่สอนอด้วย ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชม
สดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ